เดี๋ยวเราไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมเพิ่มเติมที่จังหวัดอุบลราชธานี
คือตอนนี้ระดับน้ำเริ่มลดลงเรื่อย
แต่ว่าความทุกข์ร้อนเกิดขึ้นนะคะ
เกี่ยวกับทรัพย์สินข้าวของที่เกิดความเสียหายจากน้ำท่วม
ชาวบ้านที่บ้านดอนส้มป่อยอำเภอม่วงสามสิบนะคะ
เขาบอกว่าพื้นที่นี้ติดแม่น้ำเซปาย
ปกติไม่ถูกน้ำท่วมปีนี้เป็นปีแรก
น้ำเยอะน้ำมาเร็วด้วยเนี่ยนะคะ
พอน้ำมันหายไปแล้วเนี่ยพอกลับเข้าบ้าน
ข้าวของที่อยู่ในบ้านเสียหายหมดเลย
ชาวบ้านบอกว่าอยากจะให้ภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือหน่อยนะคะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะจากคุณบงกฎจุ้ยนิ่ม
รายงานมาจากอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ

บ้านดอนส้มปล่อยตำบลนาเริงอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ

ได้รับผลกระทบน้ำท่วมหนักเลยนะคะ
ระดับน้ำนั้นสูงกว่าหนึ่งเมตรเลยนะคะ

ซึ่งตอนนี้เองสถานการณ์เข้าสู่สภาวะปกติแล้วค่ะ
ระดับน้ำนั้นลดลงเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ปัญหาที่ตามมาค่ะ
ข้าวของเครื่องใช้ของชาวบ้านได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมด

เดิมทีไม่เคยมีปัญหาน้ำท่วมเลยค่ะ
แต่พอเกิดปัญหาน้ำท่วมชาวบ้านก็ขนข้าวของหนีไม่ทันเดี๋ยว
ชาวบ้านกันนะคะว่าเขาได้รับความเดือดร้อนยังไงบ้างค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะของพี่ครับผม
ชื่ออะไรนะคะ แป้นโคกนะคะ เป็นไงบ้างคะบ้านเราได้รับ มานพแป้นโคตรครับ ครับ
ความเดือดร้อนยังไงบ้างคะพี่ ตู้เสื้อผ้าครับอย่างของใช้ในบ้านเนี่ยคือ
น้ำมันเอาไม่ทันนะครับมาคืนเดียว
อย่างตู้เสื้อผ้าก็คิดว่ามันไม่เคยมานะครับ

ก็เลยย้ายไปอยู่ศูนย์ที่อบตเขาตั้งศูนย์อพยพไว้
วัวก็เคยมีอยู่สี่ตัวนะครับ
ก็ต้องได้ขายเพราะไม่มีย่าให้มันกิน

ไม่มีครับแต่มันท่วมหมดข้าวก็ท่วม

ก็มีตู้เสื้อผ้านะครับกับพวกเสื้อผ้า
แต่ก็มีผู้มาบริจาคอยู่นะครับสองสามวันนะครับ
แล้วตอนนี้เราไม่มีวัวแล้วไม่มีนาแล้วเป็นไงคะเนี่ย
เราก็ไม่มีอะไรทำก็อยู่เฉยอย่างนี้แหละครับแต่ก่อน
จนกว่าว่าจะมีย่าหรือหาวัวมาเลี้ยงใหม่อีก
เลี้ยงก็ตอนเราขายเราก็ขายตอนวิกฤตเนอะ
ตอนเราจะซื้อทีนี้มันก็จะเป็นราคาแพงหน่อยนะครับ
เพราะว่าพ่อค้าเขาก็ต้องกดราคาเราตอนเราลำบากนะครับ
เห็นว่าตัวกำแพงบ้านเบิ้ลอะไรพังหมด

บ้านกลับไปทั้งแถบครับ

เลยครับเพราะว่าหนึ่งมันเป็นระดับสูงกับที่นานะครับ
ที่นาก็เป็นของเป็นของคนอื่น
นะครับอันนี้เรามาซื้อที่ทำบ้านที่หลังนะครับ
ตอนนี้พี่อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลืออะไรบ้างคะเนี่ย
หนึ่งมาเงินมาสร้างกำแพงให้นิดหน่อยนะครับ

เพราะว่าไอ้ฉางข้าวผมก็เริ่มเอียงไปแล้วนะ
ส่วนเรื่องของการทำกินนะคะอยากให้ช่วยเหลือยังไง

อยากทำข้าวนาปังนะครับพันธุ์ข้าวเพราะว่า
ถ้าไม่ทำไม่มีกินนะครับหลังปีใหม่เหมือนกัน
ข้าวที่ ผู้มีจิตศรัทธามาแจกมันก็จะกินประมาณฮอดถึงปีใหม่ นะครับ
หลังปีใหม่ก็ไม่รู้จะหาข้าวที่ไหนกินนะครับ
ถ้าเราทำนาปังได้เราก็จะดีครับเพราะว่าอยู่นี่ก็มีคลองส่งน้ำอยู่
แต่พันธุ์ข้าวก็ไม่มีแล้วล่ะครับเดี๋ยวนี้ครับต้องการพันธุ์ข้าวกับ
ค่าใช้จ่ายในการผลิตนั่นแหละครับ อย่างค่ารถทงรถไถ
ถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากให้ทางราชการช่วยตัวนั้นนะครับ
เราก็ยังมีอาชีพต่อไป เพราะช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะครับวัวก็ไม่มีแล้วผม ค่ะ ค่ะ ตอนนี้แย่เลยใช่ไหมคะ แย่เลยครับ นั่นคือสถานการณ์น้ำท่วมนะคะที่คุณบงกชจุ้ยนิ่มรายงานกันเข้ามาเรา
เป็นห่วงหลังจากที่น้ำท่วมเสร็จแล้วนี่แหละค่ะ คือการเยียวยา ว่าประชาชนทุกคนเนี่ยที่เป็นผู้ประสบภัยจะได้รับการเยียวยา ถูก
อย่างถูกต้องและเหมาะสมหรือไม่ค่ะ ขณะ